เตือนภัยกันต่อเลยนะคะสำหรับโลกยุคดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ของเรา
แต่ประเด็นก็คือว่าพอมันอยู่ในโลกไซเบอร์อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย

แล้วบางทีเนี่ยข้อมูลพอมันได้ง่ายค่ะมันก็แฮ็กง่ายแล้วมันก็ขโมยกันง่าย
มีสาวคนหนึ่งมาโพสต์เตือนภัยไว้นะคะคือเธอใช้แอปพลิเคชัน
การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางมือถือ
แล้วเธอถูกแฮ็กเงินออกไปเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะ
บอกว่าเธอเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพทางออนไลน์
เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันคริสต์มัสเลยค่ะ
ก็เลยตกลงซื้อขายกันเสร็จปุ๊บเธอก็ส่งเลขบัญชีให้แอ
เพราะว่าเขาต้องโอนเงินมาให้ถูกไหมก็ขายของออนไลน์ตามปกติ
แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะเงินในบัญชีถูกหักไปจากการให้เลขบัญชี
กับคนที่จะซื้อของออนไลน์และหลังจากนั้นเนี่ย
ก็มีข้อความเด้งมาในแอปพลิเคชันธนาคารออนไลน์
กดยืนยันการสมัครบริการตรงนี้เธอก็ยอมรับนะคะว่า
พลาดเองเป็นความประมาทของเธอเองที่เธอไม่อ่านข้อความให้ละเอียด
ว่าเขาให้สมัครอะไรเธอก็กดยืนยันยอมรับไปเลย
หลังจากนั้นค่ะก็มีข้อความแจ้งมาบอกว่า
แล้วก็ถูกหักผ่านบัญชีไปจ่ายค่าบริการอัตโนมัติ

โดยที่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไปถามธนาคารธนาคารให้คำตอบได้ค่ะว่า
เงินมันหายไปไหนแต่บอกไม่ได้ว่าปลายทางไปอยู่ที่ไหน
เธอก็บอกว่าทำไมธนาคารถึงไม่เซฟความปลอดภัยของลูกค้าในการทำธุรกรรมเลย
จริงอยู่เธอพลาดเองที่กดยืนยันการสมัครไปโดยไม่ได้อ่าน
แต่ทางธนาคารก็น่าจะมีระบบเซฟอีกชั้นให้หรือเปล่า
หรืออาจจะทำข้อความให้เด่นชัดชวนอ่านอีกนิดนึงได้ไหม
พอไปยื่นเรื่องที่ธนาคารนี้แอปพลิเคชันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
พอไปยื่นเรื่องที่ธนาคารต้นเรื่องนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเหมือนมันเป็นเรื่องปกติ
บอกว่ากรณีของน้องมันเล็กน้อยมากเลยเพราะว่ามีคนโดนมากกว่าของน้องอีก
อ้าวมันไม่ปกตินะแบบนี้ แสดงว่า มีคนโดน เยอะไง เออ จะโดนมากโดนน้อยมัน ก็ไม่ควรโดนอะนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าเงินที่เสียไปมันควรจะต้องตรวจสอบได้สิว่ามันถูกหักไปไหน
และเธอบอกว่าเธอไม่สามารถทำธุรกรรมกับบัญชีนี้ได้อีก
เพราะไม่ว่าจะเงินเอาเงินโอนเข้าไปยังไง
มันก็จะหายไปโดยอัตโนมัติแบบที่เธอไม่สามารถเอาออกมาได้ ครับ
นอกจากนี้เธอยังบอกอีกนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
เลขบัญชีและเบอร์โทรศัพท์และบัตรประชาชนเนี่ย
อย่าเอาไปให้คนไม่รู้จักเด็ดขาด
เพราะทุกวันนี้แค่มีเบอร์โทรศัพท์กับเลขบัญชี
มันก็สมัครทุกอย่างได้ง่ายดายแล้ว
ไม่มีระบบการตรวจสอบความปลอดภัยที่มันดีกว่านี้เลย
เนี่ยอันนี้เป็นข้อความยืนยันนะคะว่า
สมัครบริการออนไลน์สำหรับจ่ายเงินสำเร็จเนี่ยค่ะ
เธอบอกว่าเธอลองให้เพื่อนโอนเงินเข้าบัญชีให้ด้วยนะ
แต่เงินก็ถูกหักหายออกไปในเวลาไม่ถึงนาทีค่ะ
คือเหมือนมันแฮ็กทุกอย่างเป็นอัตโนมัติอะ
เหมือนพอเงินเข้าปุ๊บให้หักเลยหรืออะไรแบบนั้น
ตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอทำได้ก็คือรอทางทรูดำเนินเรื่อง

และต้องรอนานมากเกินสิบห้าวันทันทำการด้วย
ธนาคารเจ้าของบัญชีก็ติดต่อไปยังผู้เสียหายแล้วนะคะ
ธนาคารโอนเงินเยียวยาคืนเงินที่เสียไปให้แบบเต็มจำนวนครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
และธนาคารบอกว่าจะประสานกับทาง ทรูวอลเล็ต
เพื่อหาตัวคนผิดและปรับปรุงระบบให้ดีขึ้น
ด้านชาวเน็ตที่ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ก็ออกมาแชร์เรื่องราวนะคะว่าเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
แล้วก็ชื่นชมธนาคารเจ้าของบัญชีด้วย
ที่ออกมาแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้ารายนี้ได้เป็นอย่างดี
อะไรที่มันสะดวกสบายมากมันเร็วมากมันง่ายมาก

คือหนึ่งต้องระวังเรื่องซื้อขายออนไลน์เนี่ยมันยากมากกับการที่เราจะไม่ให้บัญชีเขา
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเขาก็จะโอนเงินให้เราไม่ได้

แต่สองในเรื่องของการสมัครบริการต่างๆเองต้องรอบคอบทุกครั้ง
ไม่ว่ามันจะมากี่หน้ามันจะยาวมันจะตัวเล็กแค่ไหน
ต้องอ่านมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราอาจจะเสียไปได้
และข้อสามฝากไปถึงพนักงานธนาคารด้วย
ต้องรอบครอบในการที่จะเปิดบริการรับสมัครเปิดบัญชีหรืออะไรก็แล้ว
แต่หลายต่อหลายครั้งเราเห็นว่ามันไปพลาดอยู่ตรงจุดนี้
คือไม่ได้ดูหน้าไม่ได้เช็คดูว่าบัตรประชาชนกับหน้าตรงกันหรือเปล่า
เป็นเจ้าของบัญชีจริงหรือเปล่าตรวจสอบกันด้วย
ไม่งั้นเงินก็หายไปแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะครับ